นายสันทนาประยุณรัฐครับอดีตรองผู้กำกับการตำรวจสันติบาลครับ
วันนี้ไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยไปขอพบใครรู้ไหม
ไปขอพบคนที่ใหญ่ที่สุดที่นั่น ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ
เพื่อยื่นหลักฐานประวัติการเดินทางไปยังสปปลาว
แล้วก็ข้อมูลลับในคดีกลุ่มทุนจีน
เขายืนยันว่าที่มาวันนี้มาแสดงความบริสุทธิ์ว่าเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มทุนจีนกลุ่มทุนจีน
และต้องการส่งต่อข้อมูลที่แท้จริงซึ่งอาจมีกลุ่มคนมีสีระดับสูงเกี่ยวข้องกับกลุ่มนี้
และเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ชุดทำคดีเอาเขาเข้าร่วมกระบวนการสอบสวนในฐานะพยาน
เพื่อเปิดโปรงขบวนการดังกล่าวและดำเนินคดีกลุ่มที่เกี่ยวข้องทั้งหมดให้ถูกทิศ
ให้ถูกทางลองฟังเขาหน่อยฮะ แล้วมันเกี่ยวเชื่อมโยงอะไรกันยังไงเกี่ยวเกี่ยวข้องกับธุรกิจจีนเทาหรือเกี่ยวข้องกับ
บางคนนู่นนี่มีไง คุณไม่เห็นภาพรวมแต่ผมมีข้อมูลซึ่งมันเป็นภาพ
รวมทั้งหมดแล้วผมจิ้มได้จิ้มได้จิ้มได้ว่านี่คืออะไร ข้อมูลส่งให้พวกนี้เขาจะไป
ให้ไหมเด็กๆอะ เขาไม่เคยมองระดับเด็กๆนะ นั่นแสดงว่าที่ตอบว่าพลตำรวจเอกนี่คือพลตำรวจเอกมีส่วนเกี่ยวข้อง ก็เดี๋ยวเอาข้อมูลผมไปสิ เอาข้อมูลผมแล้วไปดำเนินการตรวจสอบ
แล้ววันนี้ที่เนี่ยที่สตชเนี่ยเกิดความวุ่นวายขึ้นเล็กน้อย
ไม่รู้นักข่าวกระซิบบอกหรือว่าคุณสันทนารู้เอง
คือวันนี้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีครับ

คุณสันทนะบอกอยากจะพบคุยโดยตรงกับบิ๊กป้อมได้ไหม
ได้ไหมเจรจากันอยู่พักนึงวุ่นวายกันอยู่พักนึง
แต่สุดท้ายนายสันทนาก็ตัดสินใจเดินทางกลับไปครับ